ใครที่อยากกินอาหารราคาประหยัดครับ

อย่างนี้เพียงแค่คุณมีแค่เหรียญเดียวสิบบาทเท่านั้น
คุณก็สามารถที่จะทานอาหารที่ร้านแห่งนี้ได้

วันนี้ตลอดข่าวจะพาทุกคน
อิ่มอร่อยกับสารพัดเมนูอาหารสุดอร่อย
ในราคาที่แสนประหยัด
เพียงแค่หลักสิบต้นก็สามารถอิ่มอร่อยจนพุงกางได้
จะมีร้านอะไรและอยู่ที่ไหนกันบ้าง

มาเริ่มกันที่ร้านแรกกับข้าวแกงใจดีสิบบาท
คนพิการคนไร้บ้านทานฟรี
ที่จังหวัดอุดรธานี
น่ากินชะมัดเลยคุณผู้ชม
เห็นแล้วท้องร้องจกจกเฮ้ยจอกจอกกันเลยทีเดียว
สารพัดเมนูอาหารที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้

ว่าทางร้านเนี่ยจะขายเพียงเมนูละสิบบาทเท่านั้น
โอ้ยไม่อยากจะเชื่อ

งสิบบาทตั้งอยู่ที่ริมถนนศรีชมชื่น
ด้านหลังเรือนจำกลางจังหวัดอุดรธานีนั่นเอง
ซึ่งร้านนี้เป็นของคุณนัฐกรทองวิเศษ
โดยเขาได้ทำร้านนี้ขึ้นมาเพื่ออยากให้ทุกคนเนี่ย
สามารถทานข้าวแกงที่แสนอร่อยในราคาประหยัด

จึงลงทุนเปิดร้านมิสเตอร์แซมแกงสิบบาทขึ้น
โดยทางร้านมีเมนูข้าวแกงให้เลือกมากกว่า สิบสอง เมนู
ไม่ว่าจะเป็นแกงเขียวหวานไข่พะโลกะเพราไก่
ลาบไก่และอื่นอีกมากมาย
แถมร้านเขายังร่วมแบ่งปันให้ผู้ด้อยโอกาส
ด้วยการให้ผู้พิการคนไร้บ้านและผู้ยากไร้
ได้กินข้าวฟรีที่ร้านอีกด้วย
เมื่อกี้เราไปกินข้าวแกงกันแล้ว
มาเอาใจคนชอบทานเส้นกันบ้าง
กับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูป้าฟักอร่อยเต็มชาม
ในราคาสิบบาทที่จังหวัดอ่างทอง
ไอ้ พูดไปก็หิวไป
ขอพักกินก๋วยเตี๋ยวสักชามได้ไหมล่ะครับ

เมนูก๋วยเตี๋ยวน่ากินเหล่านี้
เป็นของร้านป้าฟักเตี๋ยวเต็มชาม
ที่ตั้งขายอยู่ที่บ้านคลองชายโย
หมู่สามตำบลชายโยอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
คุณนิพาเหมือนพงศ์หรือป้าฟัก
เล่าว่าเปิดขายก๋วยเตี๋ยวในราคาสิบบาท
มานานหลายปีแล้วก็ยังขายราคานี้ไม่เคยเปลี่ยนเลย
ถึงแม้ราคาของหมูจะสูงขึ้น
แต่ป้าก็พยายามตรึงราคาของก๋วยเตี๋ยวไว้ที่สิบบาท
เพื่อที่จะให้ทุกคนได้อิ่มท้อง
และประหยัดเงินในยุคที่ข้าวของแพงขึ้น
ซึ่งเมนูก๋วยเตี๋ยวของร้านป้ามีหลากหลายเมนู
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใส
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกและต้มจืด
โดยทั้งหมดได้ในปริมาณที่จุใจ
ราคาเพียงสิบบาทเท่านั้น
และนี่ก็คือเรื่องราวของร้านอาหารราคาประหยัด
พกเงินเพียงสิบบาทก็สามารถอิ่มท้องได้
ใครอยากชิมก็ลองไปตามพิกัดที่เราบอกได้เลยนะครับ

ยังไงก็ต้องไปลองกันให้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ

นึกว่ายังไม่มีถ้าไม่มีผมจะคายออกมาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้
ผมอมเหรียญเอาไว้ไงเดี๋ยวคายให้ไม่เอาเหรอ